ปกติเห็นรับแต่บทนักเรียนวัยรุ่น
กลับมาแล้วมาครั้งนี้รับบทบาทคุณหมอฉุกเฉิ
ยังไงนะสกายก็ยกให้พี่ซันนี่เป็นไอดอลอยู่เหมือนเดิมค่ะ
ว่าแต่ไหนแล้วจะตามรอยพี่ชายคนนี้
แล้วสกายจะมีสิทธิ์ถอดเสื้ออวดซิกแพคในละครกับเขาบ้างหรือเปล่า
เดี๋ยวไปฟังคำสัมภาษณ์จากน้องสกายสุดหล่อคนนี้นะจ๊ะ

หลายคนคิดถึงละครแหละน้องสกายอยากบอกว่าไงคะ
ผมก็หลังจากที่ห่างหายไปพักหนึ่งนะครับผมก็ตอนนี้ ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
รอ on air นะครับผมประมาณปลายสิงหาคมนะครับ
หลายคนยุให้แบบถอดเสื้อตามพี่ซัน

ฟรีแลนซ์เดี๋ยวรอดูครับพี่ซันเนี่ย
แล้วมีโอกาสเราจะซิกแพคอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
จริงก็พยายามคีบหุ่นอยู่เรื่อยครับผม

ว่าตกลงเป็นละครหรือเป็นซีรีส์เป็นอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน